คนโดนเล็บที่เป็นข่าวเนี่ยเขาจะหันศากับเรา
หรือเปล่านะคะสำหรับแฮสแท็กที่มาแรงสุดตอนนี้
ป้าซุ่มทุ่มไม่อั้นนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงโดนพิธีกรผีปากกล้าของเราพี่มดดำคชาพาขยี้เข้าไปอีก
พี่มดดำคนเดียวไม่พอพี่หนุ่มมาเสริมทัพขยี้กันเข้าไปอีกนะคะ
เรื่องนี้โอ้โหดูจะไม่จบง่ายแล้วค่ะ
นี่แหละกระแสมาแรงแซงโค้งทุกโค้งเลยนะคะป้าซุ่มทุ่มไม่อั้นนะคะ
นี่แหละพิธีกรมดดำคชาพาเขาก็ลั่นแรงกลางรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ
เฉลยด้วยว่าใครคือป้าซุ่มทุ่มไม่อั้นตามที่ชาวเน็ตกล่าวถึงนั่นเอง
ที่แชร์คลิปรายการพี่มดดำบอกงี้
คืนนี้ถ้าไม่มีมดดำในแฉให้ช่วยรับทำงานด้วยนะคะกลัวตกงาน
พร้อมแท็กหาไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็แท็กหาโพลิพลัสด้วย

เท่านั้นแหละนะฮะพี่ชอตสายทิพย์มาเองจ้า
เจ้านายมาเองเลยมาตอบคุณมดดำบอกว่า
แล้วถ้าจะให้จัดรายการเพิ่มล่ะจะรับไหม

แถมยังมีพิธีกรคู่กัดรับฝีปากสุดซีอย่างพี่หนุ่มกัญชัย
หนุ่มกัญชัยมาขยี้มาช่วยฟ้องว่าดูสิ
เป็นลูกจ้างเขาเอาเวลาว่างมาเมาส์เจ้านาย
เดี๋ยวก่อนนะพี่หนุ่มนะฉันว่านางต้องมีจุดประสงค์เพราะอะไรรู้ไหม

ไม่แน่เดี๋ยวไปฟังพี่มดดำกันหน่อย
ว่าโดนรุมขนาดนี้จะเป็นยังไงกันบ้างคะ

ไม่ได้เซียมก็จริงก็อยากรู้ก็ถามไป

ก็งงเหมือนกันเนาะก็ไม่คิดว่าเขาจะมาเนอะอะไรอย่างนี้

ก็คุยกันปกติคุยเรื่องงานปกติเพราะว่า

ก็อ่านตามข่าวแม้เราไม่พูดรายการอื่นก็ต้องพูดหรือเปล่า
ไม่มีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเนอะ

เออมีผลต่อหน้าที่การงานไหมล่ะ

เออเอาว่าไปก็ไม่ได้มีแค่มาคอมเมนต์ตอบมดดำนะ

เขายังมีความเคลื่อนไหวในอินสตราแกรมส่วนตัวของเขาด้วย
ได้โพสต์ภาพดอกไม้ที่ดีเจอ้อยนภาพรนะคะ

ส่งมาให้กำลังใจพร้อมกับข้อความเปิดใจว่า

คนที่จะเห็นก่อนก็คือคนแถวนี้แหละ
เพราะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ตลอดเวลา

ถ้าเลวจริงต่อให้เป็นหัวหน้าก็คงสบตาใครไม่ได้
ย้ำถ้าเลวจริงต่อให้เป็นหัวหน้า

ซึ่งก็ดูว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวครั้งแรก

ของเจ้าแม่วงการวิทยุค่ะ

คือต้องบอกว่าคนรอบข้างของพี่ชอตเนี่ย
ก็ออกมาการันตีออกมายืนยันเหมือนกันว่า
ถ้าเขาเลวจริงเนี่ยสบตาใครไม่ได้นะจ๊ะ

เออแสดงว่ายังไม่เลวนะคะคุณ